ไปดูอีกหนึ่งอย่างที่เขาเนี่ยเก็บแล้วส่งออกส่งขายต่างประเทศเขาบอกออเดอร์ทะลักทลายมันคือฝักดอกคูณสุกค่ะ
เรียกได้ว่าส่งออกนะคะ ส่งขายต่างประเทศนะคะ เอ้ยทำเล่น
เพิ่งรู้ว่าเขาส่งขายต่างประเทศแล้วเหรอ ใช่นี่คุณดูเห็นไหมประชาชนแบบพากันออกมาตรงนี้มาทำอะไรล่ะ
มาเก็บฝักต้นคูณหรือว่าต้นราชพฤกษ์ อ่าเราเคยเห็นนะ จะบอกว่าเห็นเยอะมาก อ๋อนี่ไง เนาะ มาก
แต่เราไม่รู้ว่าเก็บไปทำอะไรมันออกฝักมาเต็มต้น
พอมันสุกงอมมันก็ร่วงหล่นลงมาที่พื้นใช่ไหมคะ
กลับบ้านโดนฟาดไหม โดนเหมือนกันแต่เป็นใบมะยมนะที่บ้าน
เลยแหละ อ่าทีนี้นะคะเขา ออกมาเก็บ แม่
เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลาง
ที่เขาจะมารอรับซื้อทุกสัปดาห์
คุณบัวพุทธบุตรนะคะชาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยทำการเก็บฝักเนี่ยนะคะ
ฝักดอกคูณเนี่ยนะคะออกมาเพื่อจำหน่ายให้กับพ่อค้า
ที่มารับซื้อถึงบ้านจะเก็บได้ในช่วงนี้เท่านั้นนะ
ช่วงเฉพาะช่วงนี้ฤดูของเขาเลย
ในปีที่ผ่านมาราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สามถึงสี่ บาท
แต่ปีนี้พ่อค้าคนกลางเปิดราคามาแล้ว
ราคารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองบาท
โดยมีเงื่อนไขอย่างนี้คือซื้อฝักต้นคูณแบบเต็มฝักและสุกเท่านั้น
ถ้าหากเป็นฝักที่หักหรือแตกละเอียดไม่รับนะคะ

เก็บมาแล้วเขาจะนำไปบรรจุใส่กระสอบปุ๋ย
เตรียมส่งจำหน่ายให้กับเท่าแก่อีกทีนึง

ตอนนี้นะคะจะรับซื้อแบบไม่อั้นเลย

แล้วก็ไปใช้เป็นสีย้อมผ้าธรรมชาติด้วย
อาจจะเห็นว่าหลายคนเดินออกจากบ้าน
พร้อมกับก้มเงยอยู่ใต้ต้นคูณ
นะคะก็พยายามตะเวนออกเก็บฝักคูณกันเยอะมาก
ก็คือถือว่าเป็นรายได้เสริมที่สามารถมาจุนเจือครอบครัวได้
มันสามารถสร้างรายได้ดีขนาดเนี้ย ใช่เอาจริงๆอะ
ต้นราชพฤกษ์ต้นคูณเราเห็น

เห็นบ่อยมากแล้วก็จะเห็นฝักที่มันล่วงตามพื้นเดินเหยียบป้อแป๊ะเลย
จริงอย่างที่ผมบอกเด็กก็หมายเด็กมาตีหัวกันเล่นอะ

ไม่รู้เป็นไงนะแต่เด็กรุ่นผมมาตีหัวเล่น
คนเดียวตีหัวเพื่อน

เออคราวหลังก็จะเก็บไปขายบ้าง

ใช่ไหม แปลกใจเหมือนกัน